สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีครับก่อนออกจากบ้านในเช้าวันนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สภาพอากาศนั้นยังถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนยังคงต้องให้ความสำคัญโดยเฉพาะสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งรวมไปถึงใครที่กำลัง
รอสายฝนอยู่อึดใจเดียวเท่านั้นนะครับทั่วไทยคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นปัจจัยสาเหตุเกิดจากอะไรนั้นรวมไปถึงฝนที่ตกลงมาในช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดจากอะไรเดี๋ยววันนี้เราจะมาตรวจสอบกันนะครับแต่ก่อนอื่นต้องเน้นย้ำนะครับว่าในระยะนี้เองยังคงมีหลายพื้นที่เลยทีเดียวยังคงอยู่ในห้วงระยะเวลาเฝ้าระวังเรื่องของพายุฝนฟ้าคะนองที่สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อยู่หลายพื้นที่ยังคงเป็นจุดเดิมๆนะครับดังนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังแล้วก็ต้องเฝ้าฟังประกาศเตือนภัยจาก
ไปด้วยดังนี้นะครับบริเวณจังหวัดน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์นี่คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับส่วนพื้นที่ภาคอีสานประกอบไปด้วยจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารนครราชสีมาชัยภูมิ
พื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังพายุฝนฟ้าขนองในระยะนี้นะครับ
ปัจจัยเกิดจากกระแสลมสองทิศทาง
ไปถึงกระแสลมใต้ที่เคลื่อนที่พัดเข้ามาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
จุดไหนก็ตามแต่ที่กระแสลมสองทิศทางนี้เคลื่อนที่มาปะทะกัน
หรือว่ามาพัดสอบกันก็สามารถให้จะเหนียวนำ
ทำให้เกิดกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนองขนาดใหญ่ปกคลุมบริเวณดังกล่าวได้
ทำให้เกิดลมกระโชกแรงนะครับฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงทำให้เกิดฝนตกลงมา
แน่นอนครับฝนฟ้าขนองเหล่านี้ยังมีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสียหาย
เกิดขึ้นในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนี่คือสิ่งที่ต้องระวังต่อไปนะครับ
แน่นอนอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าตอนนี้จะมีหนึ่งปัจจัยเข้ามาเติมเต็มน้ำ
แหล่งน้ำทางธรรมชาติต่างเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนที่ตกลงมานั้น
ก็ตกแบบมาไวไปไวเหลือเกินนะครับปริมาณน้ำที่ตกลงมาก็ไม่เพียงพอ
ที่จะเติมเต็มน้ำได้มากเท่าใดนัก วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกัน
เรื่องนี้ก็คือการก่อตัวของพายุหมุนเขตร้อนในบริเวณอ่าวเบงกอมหาสมุทรอินเดีย
ตรงนี้เองเราจะเรียกว่าพายุไซโครนครับ
จุดที่มีการก่อตัวบริเวณดังกล่าวคือจุดนี้นะครับบริเวณฝั่งตะวันออกของศรีลังกา
สังเกตว่าตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆแล้วก็กลุ่มเมฆฝนที่มีลักษณะเป็นสีเหลืองสีแดงค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
บริเวณดังกล่าวนี้คาดการณ์ว่าต่อจากนี้ไปสามารถที่จะพัฒนาเป็นพายุหมุนเขตร้อน
ที่มีชื่อว่าไซโครนเนี่ยนะครับเคลื่อนที่ในบริเวณอ่าวเบงกอ แล้วก็มีโอกาสเคลื่อนที่ขึ้นบริเวณทวีปนะครับ
บริเวณแถวประเทศเมียนมากับบังกลาเทศแน่นอนครับการที่เคลื่อนที่มาพื้นทวีปแบบนี้
ก็สามารถให้จะเหนียวนำเอาทั้งกลุ่มเมฆกลุ่มฝนจากท้องทะเลจำนวนมหาศาลนั้น
ขึ้นมาบริเวณชายฝั่งได้เช่นเดียวกัน
โดยพื้นที่ประเทศไทยก็จะเป็นหนึ่งพื้นที่ที่จะได้รับอิทธิพลจากกระแสลมจากฝนดังกล่าวนะครับ
สามารถให้จะเหนียวนำทำให้เกิดฝนโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันตก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางฝั่งตะวันตก

นี่คือการคำนวณช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับในบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอ
จุดตรงนี้ครับคือจุดที่มีการคาดการณ์ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะสามารถพัฒนาความรุนแรงกลายเป็นไซโคลนเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าว
นี่คือการคาดการณ์ทั้งเรื่องของกระแสลมทิศทางลมนะครับ
สังเกตว่ามีการขยายตัวเป็นวงกว้างอย่างต่อเนื่องในบริเวณอ่าวเบงกอ
มีส่วนหนึ่งนะครับจะเคลื่อนที่ไปเฉียดบริเวณตามแนวชายฝั่งของประเทศอินเดีย
ส่วนจุดตรงนี้ครับถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวในช่วงวันพฤหัสหน้าถึงวันศุกร์หน้าครับ
จะมีการเคลื่อนตัวมาบริเวณ ฝั่งตะวันออกของ บริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
ก็คือบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศไทยจะสังเกตว่าค่อยเคลื่อนมาทีละเล็กทีละน้อย
ในช่วงวันพฤหัสวันศุกร์จะมีการปกคลุมในบริเวณดังกล่าว
ซึ่งช่วงดังกล่าวนี้เองก็คาดการณ์ว่าฝนในเมืองไทยของเราจะเพิ่มมากขึ้น
และถ้าหากเราตรวจสอบสดณขณะนี้จะสังเกตว่าตอนนี้มีการรวมกลุ่มกันของฝนจำนวนมหาศาลบริเวณดังกล่าวนะครับ
ขณะที่เมืองไทยเองตอนนี้วันนี้ก็มีการคาดการณ์ว่าก็จะเริ่มมีการเกิดการแปรปรวนลักษณะอากาศในหลายจุดหลายพื้นที่เช่นเดียวกัน
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตั้งแต่วันนี้คำนวณต่อไปจนถึงวันอาทิตย์ฝนตกจุดไหนกันบ้าง
เริ่มต้นนะครับในช่วงเช้าที่ผ่านมาหลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคอีสานตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนมีฝนตกนะครับ
ช่วงสายวันนี้จากการคำนวณคาดการณ์ว่าพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมีโอกาสเกิดฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงสายวันนี้รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองส่วนบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนก็ประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดหนองคายนครพนมมุกดาหาร

ส่วนฝั่งตะวันตกแถวๆบริเวณจังหวัดตากนะครับนี่คือบริเวณตอนบนที่ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนมีโอกาสตกอย่างต่อเนื่องวันอาทิตย์ครับช่วงกลางดึกหน่อยอาจจะมีฝนตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาคเหนือเป็นอิทธิพลของไซโคลนที่มีการคาดการณ์ว่าจะก่อตัวขึ้นในบริเวณอ่าวเบงกอลนี่คือสถาน

ดูกันนะครับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิจากการคาดการณ์จากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวีบริเวณแถบนี้ครับอยากให้คุณผู้ชมสังเกตดีๆเป็นบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะร้อนระอุที่สุดนะครับคาดการณ์อุณหภูมินั้นจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองจนถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียสคำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้ก็ยังคงทรงๆนะครับยังคงร้อนระอุในหลายพื้นที่
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับจากการคำนวณอุณหภูมิในช่วงสุดสัปดาห์นี้อาจจะไต่ระดับสูงขึ้นเล็กน้อยบริเวณที่อาจจะร้อนหน่อยแถวบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่นะครับสามสิบแปดองศาเซลเซียสพื้นที่อื่นๆก็อยู่ที่ประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียสแถวบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนล่างอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียสนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่อาจจะต้องเตรียมรับมือกันดีๆหน่อยนะครับแน่นอนช่วงนี้เป็นช่วงที่อยู่ในการผลัดเปลี่ยนฤดูจากฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนเรื่อง